อีกหนึ่งประเด็นเนี่ยประเด็นนี้ยังไม่จบง่ายแน่นอนนะคะ
หลังจากที่เธอออกมาเปิดใจถึงปรมดราม่าที่เกิดขึ้นต่างนานา
แล้วเธอก็วอนขอว่าอยากให้จบเรื่องครอบครัวเนี่ยเธออยากจะไปเคลียร์กันเองนะคะ
แล้วก็มีชาวเน็ตเยอะแยะมากมายเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอ
ตามที่เราติดตามกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะมากจริง
แต่ก็ไม่ใช่มีแค่ชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ
เพราะว่าคนในวงการบันเทิงบ้านเราก็ร่วมส่งกำลังใจให้ขวัญอุสามณีกันเพียบเลยทีเดียวค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใช่ว่าจะมีแต่แฟนนุ่มอย่างหนุ่มก๊อฟพิชยะกับรูปนี้นะคะ
ที่ส่งกำลังใจให้นางเอกสาวขวัญอุสามณีด้วยการโพสต์รูปหวานแทนถ้อยคำนะคะ
แต่ก็ยังมีพี่น้องในวงการบันเทิงอีกไม่น้อยเลยนะคะที่ออกมาเชียร์อัพ
รวมถึงแสดงความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
อย่างเช่นคุณพ่อลูกดกขาแดนเจเจตรินค่ะ
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความรู้สึกเห็นใจขวัญ
คงอึดอัดไม่น้อยที่เรื่องในบ้านต้องออกมาพูดนอกบ้าน
พร้อมกับเล่าเหตุการณ์สุดประทับใจในตัวนางเอกรุ่นน้องนะคะ
เมื่อครั้งที่พี่เจเขาทำเสื้อขายเพื่อช่วยน้ำท่วมทางใต้
ครั้งนั้นเจ้าตัวประกาศว่าจะไปยืนขายกลางห้างเลย
แล้วน้องขวัญนี่แหละมาเองโดยไม่ต้องเทียบเชิญ
มายืนช่วยขายตั้งแต่บ่ายจนเย็นใจโคตรพี่เจเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่ดิฉันชอบแฮสแท็กพี่เจมากดิฉันอ่านออกอากาศไม่ได้คุณผู้ชม

โพสต์นี้แค่เห็นใจคนรู้จักไม่ได้มาเกาะกระแส

สลัด นั่นแหละค่ะ สลัดนะคะ
นะคะนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากพี่เจเจตรินนะคะ
ด้านนักร้องหนุ่มเจ้าคารมอย่างคาโตะลิปตาก็มีนะคะ
เรื่องครอบครัวควรเป็นเรื่องของคนในครอบครัว
แล้วการที่พยายามปกป้องคนรักคนสนิท
เป็นเรื่องที่น่านับถืออย่างยิ่ง
คนสนิทยิ่งต้องช่วยเหลือกันคุยกันดี

คนนอกจะมองยังไงต้องใช้ความคิดมาก
ก่อนจะแสดงก่อนจะแสดงออกอะไรสู่สาธารณชนนะคะ
แล้วก็ตามมาด้วยแฮชแท็กทีมขวาน
แล้วก็แฮสแท็กซินเดอเลล่าของจริง

ก็จริงเป็นการพูดถึงชาวเน็ตที่เข้าไปวิภาควิจารณ์มากกว่า

ขณะที่แม่สามีแห่งชาติแม่หมูพิมพกาค่ะ

แต่ว่าเห็นทำงานหนักหาเงินเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็ก

มีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์รักมีสิทธิ์ตัดสินใจ
พี่เอาใจช่วยขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นจากคุณแม่นะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะมีล่าสุดเลย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าเขมรัศนีภูลเกิด
ซึ่งเป็นชื่อนามสกุลของพี่ลูกแก้ว
ก็คือพี่ของสาวขวัญอุสามณีนั่นเอง
มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความโจมตีนางเอกสาวไม่เลิกเลยนะคะ

เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นเพจปลอมเป็นเฟซบุ๊กปลอม
หรือ ว่ามีการ แอบอ้างชื่อของพี่สาวเนี่ยมาใช้เพื่อ น่า จะปลอม
ปั่นป่วนขวัญอุสามณีหรือเปล่าสร้างกระแสหรือเปล่าแบบนี้
เปิ้ลจะคอมเมนต์อะไรให้น้องขวัญบ้างไหมคะ
เพจนี้ปลอมเถอะที่เพจเป็นพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครอบครัวเขาคงไม่มาประจานกันขนาดนี้เนอะ
อันนี้เราเดาเองนะ หวังหวังว่า หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ก็ขอให้ดีกันทั้งคู่เลยนะครับ
นี่พี่เปิ้ลเกาะกระแสขวัญอุสามณีหรือเปล่าคะ

ไม่เกาะอยู่แค่นี้ก็ดังอยู่แล้วสลัดไง